ดูกันต่ออีกหนึ่งครอบครัวนะคะเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้อาจจะเคยเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมบางคน
คือฝ่ายภรรยาแปลกใจคือทะเลาะกับสามีก็ระหองระแหงกันมาเดือนแล้วนะ
สามีไม่กลับบ้านสองวันมันคิดแล้วไง ไปไหนอยู่กับใคร ผิดปกติ
ชวนเพื่อนบอกไปไปด้วยกันหน่อยไปดูให้เห็นกับตาเลย ครับ
เจอจริงสามีไปอยู่กับกิ๊กที่แบบท้ายหมู่บ้านอะ

พอจะถ่ายคลิปเท่านั้นแหละสามีควักปืนออกมาเลยบอกหยุดเลยนะอย่าถ่ายอย่าถ่าย
สุดท้ายปืนลั่นคุณผู้ชมไปโดนเพื่อนภรรยา
เพราะดีนะบาดเจ็บแค่เล็กน้อยไม่ถึงกับชีวิตแต่เขาก็เจ็บอะ
ปืนนี่อย่าไปหยิบมันเล่นเลยนะโอกาสลั่นง่าย ถากแบบเข้านะ
ใช่ไงคะคือถึงจะเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เจ็บน่ะแล้วคุณเอาปืนออกมาขู่กันขนาดนั้นน่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มุกดาหารนะคะตำรวจสพนิคมคำสร้อยค่ะ
ต้องคุมตัวฝ่ายสามีก็คือนายสมจิตพร้อมกับอาวุธปืนแก๊ปยาวมาทำการสอบสวน
หลังจากที่ไปทำปืนลั่นใส่เพื่อนภรรยา
ต้นเหตุเรื่องนี้อย่างที่ที่ฉันเล่าไปนั่นแหละค่ะนายสมจิตมีภรรยาคือนางสาวสุพัตรา
ทะเลาะเบาะแว้งกันประมาณแบบระหองระแหงมาเดือนนึงแล้ว
จนกระทั่งล่าสุดเอ๊ะสามีหายออกจากบ้านไปสองวันไม่กลับบ้านเลย
คนเป็นภรรยาเนี่ยเขาบอกผู้หญิงมักจะเซนส์ดีค่ะพี่เบิร์ตครับ
พี่เบิร์ตมีเซนต์ดีเหมือนกันไหมคะโอ้เซนต์ดีฮะ
ผู้หญิงทุกคนมันเป็นสัญชาตยานครับ เขาเซนส์ดีจริงจริงเขารู้สึกได้ว่ามันผิดปกติแล้ว
จะต้องไปมีสาวแน่เลยก็เลยชวนเพื่อนคือนางสาวนารีบอกไปนารี
ไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยไปตามสามีหน่อยซิแล้วไปเจอจริงจริงอะ
อยู่กับกิ๊กที่ท้ายหมู่บ้านพอยกมือถือขึ้นมาถ่ายเป็นหลักฐานเท่านั้นแหละ
สามีโมโหเลยค่ะควักปืนออกมาบอกหยุดเลยนะหยุดถ่ายหยุดถ่าย
แล้วมันมีการยื้อแย่งปืนไงพอยื้อแย่งปืนเท่านั้นแหละมันลั่น
กระสุนเนี่ยเฉียดเอวด้านซ้ายของเพื่อนก็คือนางนารีถลอกเลย
ก็รีบพาไปโรงพยาบาล ลูกสาวเล่าว่าไงรู้ไหมคะ
ลูกสาวของนายสมจิตกับนางสาวสุพัตราบอกว่าพ่อกับแม่ทะเลาะกันมาประมาณเดือนนึงแล้ว
ทะเลาะรุนแรงแค่ไหนก็ถึงขั้นลงบันทึกประจำวันนะคะ
เพราะว่าพ่อเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ปกติเธอสนิทกับแม่ไงก็คุยทุกเรื่อง
นี่พอมารู้ว่าพ่อมีกิ๊กนะเสียใจมาก
หนักไหมฮะ หนักค่ะไม่กลับบ้าน อืมอืมก่อนที่จะยิงเนี่ยมีปากเสียงไหมแม่ได้เล่า
ค่ะเขาไม่ได้กลับบ้านมาสามสองวันค่ะ ใช่แม่ก็เลยอยากไปดูให้เห็นกับตาว่าเอ้ยจริงไหมคือเขามาบอกแม่ว่าจะเลิก คือก่อนหน้านี้ได้ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะ แม่เลยไปตามใช่ไหม ครับ

บอกว่าตอนนี้ต้องรอให้นางสาวนารีคนเจ็บออกมาจากโรงพยาบาล
ก่อนเพื่อมาแจ้งความเอาผิดกับนายสมจิต
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีเนี่ยเบื้องต้นความผิดแรกคือ
มีอาวุธปืนในครอบครองตามพรบออาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
วัตถุระเบิดดอกไม้เพลิงปีสองสี่
แล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
ถ้าพบสารเสพติดในร่างกายก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ